หลายคนถามถึงพี่พศอานนท์หายไปไหนค่ะ
ล่าสุดดิฉันได้ความลับมาจากเด็กของเขา
ก้นกุฏินะคะไม่ใช่เด็กอะไรค่ะเด็กสร้างเขานี่แหละ
คุณนิกคุณาทิพย์นะคะจำได้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวเกาเหลาแต่ตอนนี้รักกันมากค่ะ
ล่าสุดนะคะไปเจอนิกเนี่ยในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องใหม่ไฟสตาร์ ฉันตกอกตกใจเลยนึกว่า ค่ะ
ก่อนเลยนะกลัวเป็นภาระคนอื่นค่ะนะคะ
ซึ่งทิ้งท้ายค่ะคุณนิกก็บอกว่าช่วงนี้ที่พี่พศหายไป
ก็อย่างที่ทราบก็ไปศัยกรรมที่เกาหลีนี่แหละ
นิกบอกด้วยนะคะว่าต่อให้พี่พศเนี่ยทำจมูกใหม่มาสักกี่รอบ

นิกคนนี้ก็พร้อมจะกอดพี่พศคนนั้น

มันรักอะไรกันขนาดนั้นไปฟังเสียงเลยค่ะ

ของพี่พศมีติดต่อมาสองเรื่อง

บทจำเยอะคือผมเป็นเด็กพี่พศ
ซึ่งมันไม่มีบทพี่มันต้องจำนึกออกไหม
บทมันไม่ได้เยอะขนาดละครอะไรอย่างนี้
เรื่องหน้าแกยังเลิกแบบแกยังนอยอยู่ไหมคะ?

แต่แกก็หล่อเสมอเนาะ

ทำอะไรมาก็หล่อทำจมูกสองอันก็หล่อ

นิกได้ทีก็รักเวอร์รักจริงรักจัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าพี่พศหายไปทำจมูกสองอัน
อันนี้แซวเล่นนะจมูกสองอันจะอยู่ยังไงตรงนี้ก็ตรงนี้หรอ

แต่พี่พศรายงานตัวหน่อยนะคะอยากเจอพี่พศเหมือนกัน
เรื่องความสัมพันธ์เนาะก็ธรรมดาโลกอะเนาะ
แต่ฉันเอ็นดูนิกกี้นะบอกอะไรก็เล่นหนังมากับพี่พศตลอด
บทมันก็ไม่ได้ต้องจำเพราะมันบทสดตลอดของพี่พศอะ

แล้วก็คือนั่งรอทั้งวันคำเดียวค่ะ

เดี๋ยวพี่พศก็โทรหาฉันอีก